สำหรับหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้า
คุณเจนเจนสุดาท้องแล้วจ้า

ท้องมาพักนึงแล้วแต่ว่าเขาปิดข่าวเอาไว้ค่ะ
ถือเคล็ดถือเลิกตอนนี้สี่เดือนเหนาะแล้วค่ะ

ใช่เขาบอกว่าในที่สุดจ้าสมหวังแล้วนะคะ

เขามีลูกแซงหน้ากันไปก่อนหน้านี้แล้ว
ล่าสุดเจ้าตัวบอกเลยว่าท้องสี่เดือนแล้วค่ะ
กำลังจะมีน้องรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ซึ่งตอนนี้เธอเองพยายามศึกษาแล้วก็เตรียมความพร้อมการเป็นว่าที่คุณแม่มือใหม่นะฮะ

เธอเองแล้วก็คุณสามีคุณพอสิริสันนะคะจะขอเก็บเอาไว้ลุ้นตอนคลอดเลยทีเดียวค่ะ

จริงก่อนหน้านี้ก็รู้มาสักพักนึงแล้วแหละ

เราก็เหมือนเราก็เขาเรียกว่าอะไรถือเคล็ดเหรอ
ตอนนี้ก็โอเคเราก็บอกได้แล้วว่าเรากำลังจะมีข่าวดี
ก็ประมาณแบบเข้าเดือนที่สี่
ตื่นเต้นคือตกใจแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ยังแบบ

คือยังไม่แน่ใจเพราะว่าจริงเอาจริงร่างกายเรา
มันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก

ก็เลยเออใช่ก็เลยไปโรงพยาบาลทำไมแบบมันไม่มีแรงแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ตกใจเหมือนกันที่ที่รู้ข่าว
แต่ว่าเป็นตกใจแบบดีนะตกใจแบบดีใจ

มีแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีมีบ้าง
ก็จะแบบแต่ว่าไม่ได้หนักอยากจะกินแต่ของแบบของไม่ค่อยดี
ของหมักของดองของแบบอะไรอย่างนี้
ที่แบบแซ่บอะไรประมาณนี้
แต่ตอนนี้กินได้แล้วเริ่มแบบกินอะไรที่หลากหลายได้มากขึ้น

ดีใจก็ดีใจเขาก็ตื่นเต้นลุ้นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเหมือนแบบเดี๋ยวนี้เราก็คุยกันว่าแบบ

ดิฉันมาคิดตามคุณที่คุณพูดเมื่อสักครู่ว่า
แก๊งนางฟ้าเนี่ยลูกเขาเป็นลูกครึ่งหมดเลยเนาะ

ยังเหลือใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน

คุณวุ้นเส้นก็แต่งแล้วแต่ไม่มีลูก
เจนนี่นี่ก็ถ้ามีก็ยังไม่ใช่ลูกครึ่ง
อีกคนใครอะฉันลืมใครคุณแอ
ขอให้ลูกในครันนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะออกมาหน้าตาสดใสน่ารักจิ้มลิ้ม
ไม่รู้ว่าเพศไหนเหมือนกันเดี๋ยวเราก็ลุ้นไปด้วยละกัน
แรงทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะคุณผู้ชมค่ะ